เราเห็นขนมมากมายหลากหลายเป็นขนมที่ใช้สำหรับไหว้เทพ
ใช่ค่ะ เราอาจจะคุ้นเคยนะสำหรับใครที่เป็นสายมูโดยเฉพาะไหว้เทพ
อย่างพระพิคเนธ ขนมสองอย่างนี้ที่อยู่ข้างหน้า ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นโมทะกะลาดูค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วอื่นๆคืออะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นขนมดอกบัว ขนมกุหลาบ ขนมนกฮูก อ๋อ อ่ามีดอกดาวเรืองด้วยค่ะก็
อ๋อนอกจาก พระพิคเนธแล้วก็ยังใช้ขนมอื่นในการถวายพระแม่
พระแม่ลักษมีหรือเทพฮินดูต่างมากมายด้วยนะคะ
ถ้าพูดถึงการทำขนมขายแบบนี้เป็นการขายขนมเทพทำมานานหรือยังคะ
ประมาณสองปีค่ะ ก็ไม่นานเลยเป็นช่วงโควิดด้วยซ้ำ ใช่

ต้นจริงๆฝ้ายเนี่ยเป็นคนบูชาองค์พ่ออยู่แล้วด้วยความรักความศรัทธาเนาะ
แล้วเราก็เหมือนแบบซื้อทานเองเราไม่ค่อยแบบถูกปากเท่าไหร่
จริงเนี่ยไฟล์ทำตัวนี้มาเนี่ยเพื่อเหมือนแบบว่าให้คนไทยทานได้จริง
แล้วก็เน้นหวานน้อยค่ะ ใช่ อ๋อ คือขนมที่เราไหว้เทพ ฮะ
ท่านทั้งหลายอยู่แล้วเนี่ยเสร็จเราก็ต้องลามาทาน
ใช่ค่ะ เพื่อความสิริมงคล ค่ะ ครับ ค่ะ ทีนี้พอเราทานเองแล้วแบบเออ
มันขาดนั่นนี่นะ เราเลยทำเองซะเลย สองปีผ่านมาแล้ว อืม ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมประสบความสำเร็จแล้วก็ขายดีมากเลยนะคะ
ทีนี้อยากจะถามอย่างนี้นะคะว่าขนมแต่ละชนิดที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย
องค์ไหนต้องถวาย อะไรบ้าง ค่ะไหว้อะไรใช่ไหมคะ ได้เลยถ้าเกิดเป็นพระพิฆเนศก็จะเป็นอา อยาก รู้
โมทกะลาดูค่ะ สามเหลี่ยม จะมีหลายสูตรเลยค่ะ โมทกะคือลักษณะ สามเหลี่ยมเป็น ฮะ
ใช่ จะ อ่าโบราณ โอเค อย่างข้างหน้านี้ เป็นแบบสูตร โบราณคือ
หรือสูตรเนยถั่วที่เป็นผสมเนยของทางอินเดียกับถั่ว รสชาติจะหวานหวานมันมัน ค่ะ อ๋อ
ใช่แต่ว่าเราจะเน้นหวานน้อยทั้งร้านเลยค่ะ อ่านะคะส่วนลาดูก็คือเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็มีหลากหลายสูตรจะเป็นทรงกลม โอเคหลายสูตรที่ว่านี่คือข้างหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีตัวอ่าธัญพืชค่ะ อัน นี้ธัญพืชค่ะ อืม ครับ ค่ะอ่า
แล้วก็อันนี้จะเป็นมะพร้าว มะพร้าวก็จะหอมนมกับ มะพร้าวค่ะ อ๋อ อ่า ค่ะฮะ
แล้วก็จะมีตัวมะม่วงค่ะ ใช่ค่ะ สีเหลืองๆนั่นนะคะ นี่ด้านนี้เลย
ใช่ มะม่วง ค่ะ มีส่วนผสมของมะม่วง โอ้ โห ครับ อืม โอ้แล้ว จริงๆอะ
จริงๆขนมถ้าเราจะเอาไปถวายเทพเนี่ยถ้าเป็นขนมไทยอย่างอื่นได้ไหมฮะ
ขนมไทยอย่างอื่นได้แต่ว่าทุกตัวเนี่ยต้องไม่มีเนื้อสัตว์
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เหมือนกับว่าทำมาจากพืช ถูกไหมคะ อ๋อ
เป็นถั่วอะไรต่างพวกนั้น ธัญพืช
อย่างพระพิคเนธเมื่อสักครู่นี้ต้องถวายโมทกะหรือลาดู
ทางด้านนู้นมี ค่ะ กับ พระแม่รักษมี ค่ะ
นารายบารจี เราต้องถวายอะไรคะ ใช่
ซึ่งนี่ก็คือขนมที่ทำมาเป็นลักษณะรูปทรงสวยงาม

จะเป็นกรอบนอกนุ่มในค่ะตัวนี้เราปรับสูตรมาเอง

บางคนก็ด้วยความรักความศรัทธาค่ะ
บางคนก็ขอพรแล้วได้

ไปไหว้ในโอกาสอะไรได้บ้างแล้วแต่เลย
แล้วแต่เลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็ให้อยากให้เน้นด้วยความรักท่าน ค่ะ
คือนึกถึงท่านเมื่อไหร่ก็ไปถวายได้เลย

จู่อยากไปไหว้เพื่อความสบายใจก็ไปได้เลยเช่นกัน
จริงก็อยากจะให้บูชาในทุกวันนะคะ

ค่ะจะว่าจริงเนี่ยสวดมนต์บูชาเนี่ยทุกวัน
แต่ถวายขนมก็อ่านแล้วแต่ว่าเราสะดวกวันไหน

สามารถถวายเทพสายอื่นได้ไหมฮะเช่นทาเวศอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เวทก็ได้ค่ะ จะมีเป็นกุหลาบค่ะ กุหลาบแดงอยู่ด้านนี้ อ่า กุหลาบแดง ค่ะ ใช่ อ๋อ อ่านี่ไงได้เหมือน กันนะคะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย อ๋อกุหลาบ แดงด้านนู้น
เห็นหน้าตาสวยงามแต่เราก็อยากจะรู้ว่า
เนื้อสัมผัสและรสชาติที่ว่าเป็นยังไง ขออนุญาตชิมเลยได้ไหมคะ อ่าเอาเป็นว่าดิฉันจะชิมเอ่อขนมดอกบัวสีชมพูได้ไหม อ๋อได้เลยค่ะ

ก็สวยงามมากเลยจูด้ง ของจูด้งเนี่ยนะคุณจะชิมอะไรดิฉันขออนุญาตนะคะ
ตัวเลย original ดีกว่า อะพี่สาชิมก่อนนี่ นี่
ฉันชอบสีชมพูแล้วก็สวยงาม
นี่เลยนะคะเชื่อว่าดอกบัวเนี่ยน่าจะเป็นของที่หลายคนนะนำไปถวายพระแม่ลักษมี
ถ้าเกิดว่าเราอยากถวายเป็นขนมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันถูกไหมคะ
ขออนุญาตใช้มือ จะดูว่าสวยๆอย่างนี้เนี่ยเนื้อสัมผัสมันเป็นยังไง อ่าได้เลยอืมเนี่ยแล้วปกติสูตรได้มาอย่างไงฮะ ก็เราเรียนรู้มาแล้วก็ปรับค่ะ ให้เป็นสูตรตัวเอง ค่ะ จะไม่เหมือนใครค่ะหอม อืม เป็นไงบ้างฮะ ดิฉันว่า
นี่มันเหมือนขนมอาลัว อ๋อ ใช่ค่ะ เป็นอาลัวแต่ว่าปรับสูตรให้มันแบบนัวๆ ใช่ใช่ ไม่หวานโดดไม่หวานแหลมไม่แสบคอคุณผู้ชมหอม ควันควันเทียนด้วย นุ่มหอมอร่อยหน้าตาน่าประทานรสชาติดี เออ อ่าเออ
อันนี้คือส่วนของพวกขนมอาลัวเนาะที่มันเป็นรูปทรงต่าง
ต่อไปผมขอชิมที่อยู่ตรงหน้านี้ อันนี้คืออะไรนะฮะ

มีมีลูกค้า มีลูกค้าบางท่านแบบไม่ได้ไม่ได้แบบซื้อเป็นถวายก็มีก็ซื้อไปทาน

ใช่ค่ะเป็นสูตรที่ได้มาจากอินเดียเลยก็จะใช้เนยของแบบทางอินเดียจริงๆที่เขาเรียกว่าเนยกรีกีค่ะ

มันมีความหอมที่ปลายจังหวะ แล้วก็ได้กลิ่นเนยแบบอินเดียเลย รสชาติอาจจะดูแปลกหน่อย แต่ว่าพอกินไปแล้วมันอร่อย มันหวาน
น่าจะทานกับชาร้อนได้เข้ากันมาก

ใช่มีลูกค้าทานกับชาร้อนด้วย
อ๋อเหรอคะดีเลยนะคะผลตอบรับเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เปิดขายมา

อยู่ยังสวยอยู่นะ แต่เห็นว่าไม่ได้เปิดหน้าร้านนะคะคุณผู้ชมใครจะสั่งเออไปหาที่ร้านไม่มีนะ เออ

คุณต้องโทรสั่งจองแล้วเขาจะออนไลน์ส่งเลย

แล้วก็ทาง ไลน์ นะคะ แล้วก็ทาง Facebook ค่ะ

ถ้าใครนะคะอยากจะอุดหนุนซื้อหาไปทานเองก็ได้

มันต้องมีการเตรียมตัวกี่ชิ้นยังไงถวายแบบไหนให้คำแนะนำหน่อยค่ะ
ถ้าเป็นแบบจำนวนนะคะก็ขึ้นอยู่กับเราเองเลยนะคะ
จะเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็เตรียมน้ำนะคะ นมเนาะ
แล้วก็เป็นกำยานนะคะจุดเทียนด้วยค่ะ
อันนี้ก็สวดบทสวดนะคะแล้วก็ถวายได้เลย
โอเคเชื่อมั่นว่าสายมูที่บูชาอยู่แล้ว
น่าจะเข้าใจขั้นตอนแล้วก็ทราบเป็นอย่างดีนะคะ
แต่พวกเราสายกินสายกินได้พิสูจน์ความอร่อยแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจะขอมอบประกาศนียบัตร
ร้านนี้อร่อยสะบัดทุกคำให้กับคุณไฟล์
นี่เลยนะคะเป็นเครื่องการันตีว่าอาหารขนมอร่อยนะคะ
แล้วก็ยังดีต่อใจด้วย